ท่านผู้ชมครับที่ฉะเชิงเซานะครับมีเหตุสามีอายุยี่สิบหกนะครับ
ก็หึงโหดมากนะครับระแวงว่าภรรยาเนี่ยจะมีคนอื่นไปเปิดเฟซบุ๊ก
เจอมีผู้ชายเนี่ยเป็นนุ่มโรงงานกดหัวใจสีแดงในรูปภรรยา
ยิงภรรยาตายแล้วยิงตัวตายด้วย นี่ฮะ ยิงคารถเลยนะครับ
นี่เป็นภาพตอนที่กู้ภัยยกศพลงจากรถนะครับญาติญาติก็ร้องไห้กัน
บ่ายสองวันนี้ครับสพเมืองฉะเชิงเซานะครับรับแจ้งจากพนักงานปั๊ม
แถวริมถนนสายสุวินทวงนะครับที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอเมือง
บอกว่ามีเหตุยิงกันตายในรถกระบะอีซูซูสีขาว ค่ะ
ที่จอดอยู่ในลานจอดรถของปั๊ม ที่ปั๊มเนี่ยนะฮะไปดูที่จุดจอดรถเนี่ย
ก็พบศพนะครับสองศพนะครับนายประพันธ์เฮงพาณิชย์อายุ๒๕
ผู้หญิงอีกคนนึงที่เสียชีวิตในรถนะครับนางพันนิดานุษย์ดีอายุ
กระสุนเข้าขมับซ้ายทะลุราวนมฝั่งขวากระสุนฝังในนะครับ
ในปั๊มเนี่ยคนเห็นเหตุการณ์บอกว่ารถคันนี้มาจอดตั้งแต่ค่ำเมื่อวานแล้วนะครับ
แต่ไม่รู้ว่ามีเหตุยิงกันตายเกิดขึ้น
มาเจอก็ตอนบ่ายวันนี้แล้วที่เจอศพนะครับ
พ่อของผู้ตายนะครับ
พ่อของนายประพลนะครับบอกว่าลูกชายเนี่ย
แต่งงานมีลูกอยู่สามคน
มีผู้หญิงฝาแฝดสองคนอายุสามขวบกับอีกคนหนึ่งคนเล็กผู้ชายอายุหนึ่งขวบ
ระยะหลัง ลูกชายกับภรรยาเนี่ยเริ่มมีปัญหาในครอบครัว
เอาลูกเนี่ยมาฝากทางพ่อทางแม่เนี่ยเลี้ยงเอาไว้
แต่ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะครับจนกระทั่งเนี่ยเกิดเหตุนี้ขึ้น
เมื่อวานนะแต่ คืนเขาไม่ได้เข้าบ้าน อ๋อเมื่อวาน อืมแต่อยู่ด้วยกัน ให้รู้อยู่ด้วยกันเปล่าวันนี้ผมไม่รู้ แล้วเขามีปัญหากันไหม ตรงนี้ผมก็ไม่
ไม่ไม่ค่อยรู้เขาหรอก อยู่คนละบ้านเหรอ

แต่ว่าเขาไม่ค่อยมันเขามีอะไรผมไม่รู้
แต่ญาติญาติบอกว่าผู้ชายนี่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึง
หึงแบบหนักที่สุดก็คือเรื่องเพื่อนเพื่อนผู้ชายในโรงงานเดียวกันเนี่ย
มากดรูปหัวใจของภรรยาเนี่ยอันนี้ไม่ได้เลย นะเนี่ย โอ้โห
ถึงขั้นเมื่อวานนี้ขับรถออกจากบ้านไม่รู้ตกลงหรือว่าคุยอะไรกันในปั๊มเนี่ยฮะ
ตอนที่จอดรถอยู่ก็ยิงกันตายเลยสองศพ ค่ะ